เรื่องนะคะพี่หมาค่ะเรื่องพี่ชมค่ะ

สำหรับลูกสาวดิฉัน
ก็ต้องรอให้ คันแข็งแรง

ยังเลยอะตัวเองก็ยุ่งมากเลยเนี่ย

เออ จริงๆแล้วเออ หลายคน ตกใจนึกว่า เป็นอะไร อย่างพอเขา ก่อนหน้านี้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นกับคุณชม

สำหรับท้องที่สอง

ควรจะพบแพทย์แค่นั้น เองค่ะ อืม
แล้วก็คือคนที่เคย
มีการแท้งลูกมาครั้งหนึ่งเนี่ย

มันคงจำเป็นจะต้องดูแลให้ดี
เพราะมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเหมือนสาวๆท้องแรกเข้าใจคำนี้ไหม
นั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปพบแพทย์ อืม
แล้วก็ให้การดูแลแบบอย่างประคบประงม
อย่างตอนนี้เองก็คือมีการนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย ก็นิ่
นิ่งไงต้องนิ่งก็คือไม่ให้ทำงานอย่าทำงาน

กับพี่ชมไหมคะความรู้สึกแบบตื่นเต้นฟิ นขนาดไหนอะไร เป็นยังไงบ้างก็ดี
ก็โหลุ้นนางอยู่มาตลอดเวลา

อายุครรภ์ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ได้คะพี่ม้าอายุครรภ์ สอง
น่าจะประมาณนั้นคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ
วันที่ พี่ชมเดิน มาบอกพี่มานี่ ยังไงอะ แล้วตอนที่เรารู้ว่าท้อง เรารู้สึกไงบ้างครับด้วยความที่เราทำงานสนิทกันมา จะได้เจอหลานเลย

ตอนที่ เขาบอกว่าเราท้อง ตอนที่
ดีใจมากต้องดีใจมากเพราะว่าเราลุ้น
คือบอกให้เขาท้องตั้งแต่พอเขาแต่งเสร็จก็ ก็บอกท้องเลยท้องเลยอายุเยอะแล้วควรท้องเลย
แล้วก็ดูแลรักษาตัวดีๆรีบๆท้องนางก็บอกว่ากลัวร่างพัง
หมอก็รีบท้องเร็วๆเนี่ยร่างมันจะไม่พังยิ่งรอให้แก่แล้วเนี่ยร่างมันจะพังได้ง่าย

เขาบังคับได้สมัยนี้
เขาแบบว่าสามารถจะเลือกเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการ

ธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าเขามีวิธีการเลยไม่รู้ของหมอเออเออเออ
ต้องไปถามมันลึกซึ้งมากกว่าไม่ ค่อยแน่ใจ ไม่เคยท้อเอาแต่ยีราฟบอกว่าเป็น ผู้ชาย

คนทราบข่าวนี้ก็คือจากพี่ม้าเลยเราได้บอกชมล่วงหน้าก่อนไหมคะว่าเอ้ยเดี๋ยว จะมาเปิด เรา จะมาเปิด
เราคุยกันเราคุยกันเราต้องคุยกันอยู่แล้ว
ไม่ได้ถือเรื่องของ สาม เดือนอะไร อย่างงี้ใช่ไหม ถือ เคสสามเดือน จริงๆจริงๆก็ถืออะเนาะ
จริงก็ถือแต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ความที่มันเป็นคนดังมากอะ
แค่เดินเข้าไปในประตูโรงพยาบาลนิดนึงทุกคนก็จะให้ความสนใจแล้วว่าอะไรเหรอ
อ้าว อะอะอะก็พูดไปเลยแล้วกัน ง่าย ๆเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะเยอะ เยอะ ก็เยอะก็เยอะ เออ คน คนมาถามเราเยอะขนาดไหนคะพี่มาพอแบบกลาย เป็นข่าว เออ ต้องมา ตอบแทน
ใช่เพราะนางก็จะอยู่ของนางไปเราบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดการเอง
จริงๆคุณหมอจะให้นอนถึงเมื่อไหร่อะคะอย่างคันสักคันนี้ แข็งแรงจนกว่าจะแข็งแรง
ต้องไม่นานหรอกแต่ว่าเนี่ยไม่ทำงานหนักต้องไม่ทำงานหนัก

จริงเขาบอกไหมครับว่าให้ระวังยังไงบ้างในช่วงท้อง

ไม่มีก็อยู่กันเป็นสองคนพี่สาวกับน้องสาว
ไม่ห่วงแต่อยากให้ได้สักที ห่วงคืออยากให้ได้ได้จริงๆให้ได้จริงๆให้มันจบจบไป อย่างตอนนี้พี่ชม
ไม่เจอ อยู่ไปอยู่ไปก่อนต้องนิ่งๆอะต้องนิ่งๆ
แต่เราต้องการความชัวร์ แสดงว่าพี่มาก็สัมผัสได้ว่าชมพร้อมที่จะเป็นแม่

ก็จะเล่นกับมันนะสิ ไม่เอา

เดี๋ยวจะไปเนี่ยเนี่ยกำลังก็ดูสิ
น้องน้ำตาลไป
พี่มาเรามีแบบว่าเตือนอะไรพี่ชมพิเศษไหมที่แบบว่า
โอ้ยฉันพูดเสมอบอกว่าอย่าใส่รองเท้าส้นสูงอย่าทำงานมาก

ผู้หญิงท้องเนี่ยเขาไม่ให้ใส่ส้นสูง

เออ ต้องคอยให้หมอแบบ ทำไมพี่ชม

ต้องอันเดียวต้องอันเดียวคือจะไปโอ้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องอันเดียว